ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งหมุดหมายสำคัญที่ต้องไป
วัดสว่างอารมณ์นครปฐมค่ะ ไปเลยนี่เขาพากันมาลงยันหลังมือกับ
ขอโชคท้าเวสวันกันนะที่วัดสว่างอารมณ์นะคะบรรดานักเสี่ยง
คพากันมากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภท้าเวสสุวรรณและต่อคิวกันแบบนี้เห็นไหมนี่คือเข้าพิธีลงยันหลังมือ เฮ้ยน้องใบตอง
ที่เราเห็นจะเป็นฝ่ามือนะ

อาจารย์แป๊ะเนี่ยเป็นคนทำพิธีให้แบบนี้เลยนะคะ
อาจารย์สอนอาจารย์ศักยันต์จากสำนักเรือนพระสุรินทรรือชัยจังหวัดสุพรรณบุรี
บอกว่าตั้งใจมาลงอัคระยันหลังมือกับหลวงพ่อแป๊ะ
แล้วกราบไหว้ขอโชคกับท้าเวสวรรณ
นำเครื่องเส้นไหว้แล้วก็พวงมาลัยสีแดงไปคล้องที่กระบองท้าเวสวันด้วย
แล้วนำหน้าผากเนี่ยนะคุณดูนะ
หน้าผากไปจะหลดกับกระบองของท้าเวสุวรรณ
พร้อมกับอธิษฐานจิตขอเรื่องโชคลาภ
เท่านั้นยังไม่พอขอแล้วจะหาจากไหน
ล้วงไข่ลงไปเลยจ้าล้วงลงไปในห้องแบบนี้

วุบเดี๋ยวอธิษฐานวุบเลยเหรอ?

อธิษฐานเสร็จวึบล้วงมาเนี่ยออกมาเป็นแบบนี้

ใช้อุปกรณ์ทรงกลมโปร่งใส

ใช่ค่ะโปร่งใสแน่นอนค่ะคุณตรวจสอบได้นะคะ
และเขาบอกว่าได้มาแล้วสองลูกแบบนี้
เดี๋ยวจะไปหาซื้อลอตเตอรี่ไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค

เคยไหมแบบว่าเห็นการลงอัคระหลังมือ
นี่ก็ครั้งแรกก็คงจะเหมือนกับเทนนมเทนนิสหรือเปล่า

ก็เพิ่งเคยเห็นว่าลงยันแบบแบ็คแฮนด
ก็เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ก็ว่ากันไป

แล้วก็ยึดถือเอาไว้เป็นกำลังจิตกำลังใจ